ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปเอาใจช่วยหนึ่งชีวิต
เขาปีนขึ้นไปอยู่บนนู่นเสาไฟฟ้า
ไม่รู้ว่าไปอาบแดดหรือว่าไปฆ่าตัวตายก็ไม่ทราบเหมือนกัน

เห็นไหมเห็นไหมอยู่บนปลายเสาไฟฟ้าเนี่ย

ปีนขึ้นไปทำไมก็ไม่ทราบเหมือนกันเนี่ยเขาก็กลัวไฟจะช็อตตายเนอะ
ซ่อมสายไฟหรือเปล่า

อยู่ในซอยข้างวัดสว่างคงคาครับในเขตเทศบาลเมืองกรสินนะ
ก็ร้อนไปถึงเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยก็ต้องไปใช้อุปกรณ์ช่วยกันจับลงมาให้ได้
มันก็ลำบากเหมือนกันนะเพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันเกาะเสาแน่นมากเลยอะ
ดูสิคือพยายามเอาไม้เขียก็แล้วอะค่ะ เขาก็เกาะแบบหนึบเลยอะ เออ

นี่คุณถ้าเกิดว่ามันโดนไฟช็อตนะดิฉันว่ามันต้องเต้นเพลงนี้เลย

สุดท้ายเนี่ยนะก็ต้องพยายามเอาบ่วงไปคล้องคอมันดึงมันดึงมันลงมา
เพราะว่าคือกลัวจะไปโดนสายเคเบิลเสียหายกันไป
ก็ตามกันอยู่สักประมาณยี่สิบนาทีได้ก็สามารถนำลงมาได้ปลอดภัย
นี่ก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะครับ
ก็เขาเลยฝากแจ้งไปยังประชาชนนะฮะ
เพราะว่าช่วงนี้มันเหมือนจะมีสัตว์คันออกมาเยอะ

ทั้งตัวเงินตัวทองทั้งงูอะไรก็ตามที
ถ้าเจอนะก็แจ้งไปที่สายด่วน๑เก้าเก้าหรือสายด่วน๑๑
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อความปลอดภัยของสัตว์พวกนี้

ในบ้านคนบ้างเสาไฟบ้างอะไรแบบนี้นะครับ

ไม่มีเดี๋ยวมีคนมาอ้างเอาสลากไปไม่เอา